พาคุณผู้ชมนะคะไปต่อกันที่เหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างค่ะเป็น ใหญ่ชน ใหญ่หรือยักษ์ชนยักษ์แต่ ครับ อะฮะ
เป็นการชนท้ายแล้วรถคันที่มาชนเนี่ยเป็นรถบรรทุกสิบล้อไปชนกับสิบแปดล้อคนที่ขับบรรทุกสิบล้อเนี่ยสาหัสเลยนะคะจนกระทั่งเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ต้องพยายามเอาเครื่อง ครับ
ถ่างไปเอาตัวเขาออกมาอย่างทุลักทุเลเ พราะมัน อัดบี้ไว้เลยอะคุณผู้ชมดูสภาพคือดูสภาพรถเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะคือมันบี้ติดกันเลยอะ จนดูไม่ออกเลยว่าเป็นหัวของรถใหญ่อะ ใช่ เนี่ยแล้วดูสภาพเนี่ยคนขับเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดกลางดึกค่ะคุณผู้ชมคะที่จังหวัดนครนายกนะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะก็ไปเจอคนเจ็บนี่แหละค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้เขาแทบจะนอนหายใจรวยรินแล้วนะคะ
เขายังพูดได้บ้างนะบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยนะฮะ
เนี่ยค่ะเป็นรถบรรทุกสิบล้อนะคะก็สีขาวอีซูสีขาวค่ะ
ป้ายทะเบียนนครราชศรีมาคุณผู้ชมลองดูสภาพ
คือรถคันนี้บรรทุกเกลือมาเต็มคันรถเลย
ก็สภาพชนอัดท้ายอยู่กับรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะอีกคันหนึ่ง
โดยคนขับรถบรรทุกสิบล้อคันนี้คือนายสุภชัยเพ็ญสุขอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยพยายามช่วยเหลือเพราะเขาบาดเจ็บถูกอัด
ปี้ติดอยู่ภายในรถเอาเครื่องมือตัดทาง
ช่วยเหลือสุภาชัยออกมาจากตัวรถได้ปฐมพยาบาลก่อน
เห็นแล้วว่ามีบาดแผลอยู่บริเวณขาซ้ายแต่คนขับเนี่ยนายสุประชัยเขาแน่นหน้าอก
อาการค่อนข้างสาหัสรีบส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านนานะคะ
แต่กลายเป็นข่าวร้ายค่ะสุดท้ายเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ตำรวจก็เลยไปสอบปากคำคนที่เป็นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อที่โดนชนท้าย
ชื่อว่านายนิคมพันธุมอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
นิคมเนี่ยเล่าแบบนี้บอกผมมาขับรถมาลงจุดเกิดเหตุ
ผมชะลอรถเพราะผมจะเลี้ยวเข้าซอยตรงบ้านเขาน้อย
แล้วจังหวะนั้นบรรทุกสิบล้อคันนี้ไม่รู้มายังไงแต่มาชนท้ายรถผมอย่างจัง
ตำรวจบอกเดี๋ยวสอบปากคำพยานเพิ่มเติมแล้วก็ต้องไปหากล้องวงจรปิดอยู่บริเวณนั้น
ตกลงมันเกิดจากอะไรทำไมถึงมาชนท้ายแบบนี้นะคะ
ชนถึงขนาดหน้ารถเนี่ยบี้เข้าไปเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เสียใจด้วยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ